นี่ก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้จะบอกว่าเป็นดวงคนยังไม่ถึงคาด
แต่เจ้าตัวกลับบอกว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมมี
เพราะนอนเฝ้าแผงทุเรียนอยู่ดีมีรถมาเสยสภาพแบบนี้ห่างไปหัวที่นอนไปจิ๊บเดียว

สภาพนี้เลยอยู่ตรงนั้นแล้วรถมาแบบนี้

แล้วคุณจะคิดว่าเป็นปฏิหารไหม

นี่ไงคุณคงอยากรู้แต่พี่เขาบอกผมเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับตัวผมแน่นอน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
ตำรวจพอรับแจ้งเหตุปุ๊บก็ไปเลยค่ะตำรวจสภกร่ำค่ะ
ไปพร้อมกู้ภัยโอ้โหตอนไปถึงตำรวจยังงงเลยนะ
เนี่ยรถเสียหลักมายังไงอีท่าไหนพุ่งเข้ามาตรงแผงร้านค้าของเขา
แล้วสภาพหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่แบบนี้
เหตุการณ์อยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทขาเข้าแกลงระยองนั่นแหละค่ะ
กระบะสีขาวอย่างที่เห็นพบว่ามีคนมาในรถสองคนนะคะ
ก็บาดเจ็บทั้งสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
แต่ยังโชคดีที่เขาบาดเจ็บไม่มากมีแค่แผลถลอกตามร่างกาย
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแกลงค่ะ
พอไปตรวจสอบอยู่ตรงนั้นอ้าวสรุปตำรวจบอกอ๋อตรง
เป็นแผงขายทุเรียนนี่เองโอ้ร่องรอยความเสียหายไม่ต้องพูดถึงคุณผู้ชมค่ะ
ชายขาพึงพักมันพังถล่มลงมาเลยกองอยู่กับพื้น
พี่คนที่บอกว่ารอดราวกับปฏิหารเขาชื่อว่าพี่สายชน
ซึ่งแจ้งอายุสี่สิบหกปีเอาจริงนะเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
เขาก็ยังพอยิ้มได้เพราะเขาไม่ได้เป็นอะไรไงแต่ถามว่าตอนนั้นเขาตกใจไหม
ขวัญภาวะเลยล่ะค่ะเล่าแบบนี้ว่าผมมันหลับอยู่บนเตียงดีดีตอนนั้นโอ้ย
กระบะมายังไงไม่รู้แล้วพุ่งเข้ามาสภาพแบบนี้
ใช้คำว่าห่างจากจุดที่ผมนอนแค่คืบเท่านั้นเอง
คืบเดียว คืบเดียวค่ะฟังพี่เขาเล่าเลยค่ะ แล้วลุกขึ้นมาถามเขาเป็นอะไรไหม อืม แล้วก็เป็นอะไรไหม
เกือบเลยเนอะ โอ้เกือบจริงนะคะ ไม่เป็นอะไรมาก
ตัวเองบอกต่อมาด้วยนะผมเชื่ออย่างหนึ่งนะ
ผมบอกเลยที่ผมรอดมาเพราะพระหลวงพ่อมอน
มีโชว์ไหมล่ะคะเนี่ยนี่ค่ะ
อ๋อที่ห้อยติดคอไว้ ใช่ค่ะมาจากวัดแกลงบนค่ะ
ห้อยติดตัวตัวเองไว้โชว์พระด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราดูค่ะแล้วบอกเลยว่า
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพสัทธาเป็นอย่างมาก
ยกให้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเลยของคนกะเฉดอำเภอแกลงที่ระยอง
เหตุการณ์นี้ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็จริงตอนนี้ก็มีการเก็บหลักฐานทั้งหมดเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะมีเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเขายังไง
ถึงจะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
โชคดีนะครับว่าพี่เขาปลอดภัยแล้วก็คนขับรถคันนี้ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ
แต่ถ้าสมมุตินะทุเรียนมาลงแล้วลูกค้ากำลังเลือกซื้อพอดี